ลายุคสมัยที่มันต่างกันเนี่ย
การเรียกสิ่งของต่างมันก็แตกต่างกันออกไป

คุณยายก็เลยถามว่าเอ้าขนมอันนี้มันเรียกว่าอะไรนะ

เป็นควาย

เต้ยมันมันเอิ้นอีอย่างน่ะ

คุณยายพยายามจะเรียกเฟรนด์ไฟล์ให้เหมือนหลาน

ให้ดูความน่ารักของยายหลาน